หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้รับข่าวร้ายนะคะจากวงการหมอลำลูกทุ่ง
ก็คือการเสียชีวิตของคุณพรศักดิ์สองแสงวันนี้มีข่าวร้ายอีกแล้ว
และเป็นวงการคล้ายวงการเดิมเลยก็คือวงการเพลงไทย
ค่ะเป็นข่าวการเสียชีวิตของคุณออสคิริบูลค่ะ
อัปเดตล่าสุดนะคะ สำหรับเรื่อง นี้ค่ะรถไฟฟ้ามาถึง
ตอนนี้ครอบครัวนำร่างของคุณออสคีรีบูลหรือว่าชื่อจริงนะคะ
นายรณชัยถมยาปริวัติมาจากโรงพยาบาลจุฬามาที่ศาลาห้าว่ะ
มาที่ศาลาห้าค่ะของวัดเขมาพิรตารามจังหวัดนนทบุรี
มีพิธีรดน้ำศพในช่วงบ่ายสามก่อนจะเคลื่อนศพมาไว้ที่ศาลาสอง
เพื่อทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตามกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมซึ่งทางครอบครัวแจ้งไว้
จะมีการสวด สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้โพสต์สอบถามคุณปิง
และคุณชมพูฟรุตตี้สองเพื่อนซีของคุณออสคีรีบูลนะคะ
ทั้งสองคนเปิดใจว่าจริงแล้วรู้ว่าคุณออสป่วยมานานหลายปีค่ะ
แต่รับปากกันไว้ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
เพราะว่าคุณออสไม่อยากให้แฟนเพลงตกใจหรือว่าเป็นกังวล
คุณออสเนี่ยเป็นโรคมะเร็งสมองนะคะ คุณชมพูค่ะ
ไล่เรียงไทม์ไลน์อาการป่วยของคุณออสไว้แบบนี้นะคะ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคุณออสคีรีบูล
เคยป่วยด้วยโรคมะเร็งกระดูกรักษาจนหายค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ถัดมาได้รวมตัวกับเพื่อนนักร้องรวมดาวสิบแปดกรัฐ
จะทำคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะเชิญสื่อเข้าห้องอัดสัมภาษณ์กันหลายสื่อเลย
รวมถึงที่ไทยรัฐทีวีด้วย จนมาถึงช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คุณออสคีรีบูลกลับมามีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งแต่คราวนี้ไปที่สมองค่ะ
จนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ข่าวคราวของคุณออสคีรีบูนเงียบหายไป
สอบถามผ่านลูกสาวก็คือน้องเอิร์กนะคะบอกว่าคุณพ่อไม่ค่อยสบาย
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะจนเมื่อคืนได้รับข่าวร้ายค่ะ
ว่าคุณออส เพื่อนรักและนักร้องเสียงหวานขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ
แล้วหายไปรอบนึงแล้วตอนแรกเนี่ยเขาป่วยด้วยอาการมะเร็งกระดูกครับก็ไม่ได้
ไม่ได้เตรียมใจไว้เพราะคิดว่าคงไม่เป็นไรมาก
น่าจะหายได้เหมือนครั้งแรก

ไม่มีเลยคือ
จริงแล้วเนี่ยเขาก็อาการซุดมาพักหนึ่งแล้วแหละ
เพียงแต่อย่างที่บอกคือ เอ่อออส
สั่งเอกไว้ว่าไม่ไม่ไม่ต้องบอกใคร
นอกจากความสูญเสียของวงการเพลงไทย
ก็คือการเสียชีวิตของคุณออสคิริบูลด้วยนะคะ

ก็คือการจากไปของอาจารย์บรูซแกสตันค่ะ
เฟซบุ๊กจิรพันธ์นะคะ
หนึ่งในผู้ก่อตั้งวงบัตเตอร์ฟลาย

ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอาจารย์บรูซแกสตัน

ขอให้อาจารย์ได้พักผ่อนในศีลในพรของพระเจ้า
อาจารย์บรูสแคสตันค่ะเป็นนักดนตรีชาวอเมริกัน
ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งวงดนตรีฟองน้ำ
กับครูบุญยงเกรดคงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
นำเสนอดนตรีไทยเดิมผสมผสานกับดนตรีแบบตะวันตก
เอาแก่นความคิดดนตรีของทั้งสองฝ่ายมาผสมผสาน
อาจารย์บรูสแกสตันจบการศึกษาด้านทฤษฎีดนตรี

มีความสามารถในการเล่นเครื่องดนตรีตะวันตกหลายชนิดค่ะ
หลังจากที่มาอาศัยในประเทศไทย
ฝึกฝนการเล่นดนตรีไทยกับครูบุญยง
และร่วมกันเกาะตั้งวงฟองน้ำในเวลาต่อมา

ที่สาราเสถียรไทยณวัดธาตุทอง สิบหกนาฬิกา
หลังจากนั้นจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้
ก่อนชาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ